สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
ให้เหรอ
เจอกันพระรหัส ไม่กำลังถามมันใส่อย่างนี้ฮะ
อะไรนะคะ อะไรอะ อันเนี้ย ตอนแรกไม่มีแล้วใช่ไหม

เคยเอาออก เออเออ เมื่อวาน

ออกมาได้ไงว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์
สถิติมันแบบนานจะมีสักที
หวยสามตัวจะออกซื้อได้แม่เมื่อไหร่เนี่ย หวยโต๊ะเต็งแม่เนี่ย ยังสิ

ศูนย์เก้า เลขท้ายสามตัว

เลขหน้าสามตัวได้แก่หกแปดหนึ่งแล้วก็ตองศูนย์
เห็นไหมฮะเนี่ยครับแล้วก็แน่นอนครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง นี่ใครโชคดีใครถูกอะไรยังไงบ้าง
เมื่อวานเราไม่ได้มีการใบ้เบ้ยอะไรไปใช่ไหม
ใบ้ก็ไม่ถูก สองสี่ไม่ถูก น่าจะบอกศูนย์ศูนย์ศูนย์เนาะ ไม่ตรงไม่ใกล้เลยเนาะ ไม่ใช่ออกเลข
มันออกยากมาศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ออกได้เก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยออกบ่อย
แทงไปก็ไม่ได้เคยถูกเลยมีแต่โดนกิน
กรี๊ดกันลั่นเหมือนเล่นคอนเสิร์ต เยอะ ไม่ก็มันมันนี่ไง ไม่ใช่ มีเลข มีเลขใคร อะไรนะ มันเลขคลาสสิก เขาห้ามซื้อ เออ อ๋อเหรอ
มันก็อะไรที่เก้าเก้าข้างหลังเพราะงวดนี้เก้าเก้าที่อยู่ข้างหลังโดนห้ามเยอะ
ทำไมอะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะครั้งที่แล้วมันก็ออกอะไรนะคะมันจะออกเอ่อเก้าเก้าไงงวดแล้วออกเก้าเก้า
แล้วก็เก้าศูนย์สามงวดที่แล้วอะ มันจะไปเรื่องการเมืองเลยไหมถ้าอย่างนั้นอะ ใช่
ต่อไปเรื่องการเมืองเลยเนาะเออ เรื่อง การเมือง ถ้าไปเรื่อง การเมือง เลยก็ เดี๋ยว เพราะว่ามีคดีมันมีข่าวมาหลายๆข่าว ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะรู้จักคำว่ารัฐบาลแห่งชาติ ครับ
นี่ไงหลายคนก็แบบ เอ๊ะ โอ้ รัฐบาล แห่งชาติคืออะไรน้องเข้าใจป่ะ คือทุกพรรคส่งคนมารวมกันหมด
ไม่ว่าจะเป็นพรรคทุกพรรคที่ส่งการเมืองมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยในที่สุดแล้วก้าวไกลจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
ซึ่งเขาก็งงว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงทำไมตอนนี้สองสามวันนี้มันข่าวหนาหูเหลือเกิน
เลือกตั้งกันไปแล้วอาจจะโมคะ แม่หกพันล้านนะ
คุณไปดูที่คุณวิษณุคุณวิษณุเขาพูดสิ คุณวิษณุเขาพูดว่ายังไงอะเขาบอกครั้งนึงมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะว่าผลการเลือกตั้งบางเออบางเขต คุณวิษณุ
เช่น วันนี้ คือว่า
เดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นหนู มิติใหม่แห่งการติดไมค์ล่ะพี่
เขาทำได้ทุกอย่างลูกเราเราอย่าไปสนใจ
หนูก็แบบเอ๊ะทำไมไมค์มันไปอยู่ตรงนั้น
คือแบบไม่อยากติดเสื้อไงพอรู้สึกว่ามันติดแล้วมันก็พอมันห้อยมันก็มันย้อยไปก็เลยจุดนี้มันก็ได้ยิน เหมือนกัน ก็คือถ้าไม่ชี้โอเค
ดินเข้ามา นี่ไง โอ้ตายแล้ว เวลาไม่เป็นไรหรอกรางวัลมันค้ำคอลูก นะ รางวัลมันค้ำคออย่างฉันมันไม่มีรางฮะ อืม อ๋อ ขึ้นรับ รางวัลพอดี อืม นี่คนดีใช่ไหม คนดีใช่ไหม

ผมนี่มีสองด้านแต่หน้าเดียวกัน

ด้าน ที่คุณวิศนุเครืองามพูดอะเราต่อก่อนเราต่อ
เมื่อวานนี้คุณวิศนุเขาก็พูดแป
ลก เขาก็บอกว่า คุณวิษณุเขาก็บอกว่าเหมือนแบบว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหม วิษณะแล้ว
ว่าถ้าสมมุติพักการเมืองบางอันมันเกิดมีปัญหา แล้วก็มีการรับรองปุ๊บ
อาจอันนี้อาจจะเขาว่าอาจจะ อาจจะต้องเลือกตั้งใหม่
อ้าวแล้วที่ไปเลือกกันล่ะคนเขาก็งงงกันว่ามันเขากำลังจะสื่ออะไรหรอแล้วไง ใช่ไง
ว่าจะต้องคำว่าเลือกตั้งใหม่หรืออะไรเขาก็ยกคือคุณวิศนุบอก
เขาแค่ยกกรณีตัวอย่าง อืม บางคนก็จะบอกเอ๊ะมันเป็นการพูดเพื่อจะไปกดดัน
สวด้วยหรือเปล่าแบบนี้ให้เห็นไปในทางเดียวกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้สวเขาบอกแล้วถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
เขาก็ค่อนข้างจะออกมาชัดเจนแต่ขนาดเดียวกันวันนี้เอาไปทีละเรื่องก่อนนะฮะ
เพราะว่าข่าวการเมืองเนี่ยตอนนี้ถ้าแยกแยะแล้วหลายเรื่องพอสมควร

พักเพื่อชาติไทยพักแรงงานสร้างชาติ
เตรียมดำเนินการฟ้องร้อง
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตเนี่ย
ต่อสารปกครองหลังจากที่มีหลักฐานเชื่อว่ากรกตเนี่ย

แล้วก็คำนวณจำนวนสอสอในแบบบัญชีรายชื่อ

เอาละเขาจะขอเช็คกับกกตแล้ว
ล่าสุดวันนี้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ชี้แจงว่าจากการตรวจสอบรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง
แบบสอสอแบบรายชื่อบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับ

ผลการเลือกตั้งทั้งสี่ร้อยเขต

อย่างที่บอกเขารวมคะแนนที่ไหนที่อำเภอ
ซึ่งผลรวมคะแนนสสแบบบัญชีรายชื่อ

จากผลคะแนนสอสอแบบบัญชีรายชื่อยังไม่เป็นทางการเนี่ย
จำนวน หกแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเก้า คะแนน
เนาะก็ถ้าสมมุติเรานับกันจริงเนี่ย

สำหรับสามพักดังกล่าวข้างต้นเนี่ย
ผลการนับคะแนนแบบบัญชีรายชื่อยังไม่เป็นทางการ
พักพลังเนี่ยมีอยู่แสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่คะแนนนะฮะ
ถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสามคะแนน
พักเพื่อชาติไทย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดสิบสอง คะแนน
ถึง หนึ่งแสนสามสี่พันแปดร้อยสามสิบสาม คะแนน
ก็คือเอางี้ก็อยู่เลสเซอยู่ที่ประมาณสักแสนกว่า
แสนแสนห้าจนถึงแสนสามแสนสองแสนสามอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปดูกันว่าเขาจะต้องนับกันยังไงกันต่อไป
เขาบอกเขาจะขอนับนับใหม่อะอืมแต่คือตอนนี้ก็คือ
จะไปอยู่พักภูมิใจไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนถูกต้อง
รู้สึกจะมีพรรคของ ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เพิ่มไหม เออ
ของคุณอนุทินเนี่ยเพิ่ม ของคุณอนุทินเนี่ยเพิ่มหนึ่ง อืม
แล้วก็รวมไทยสร้างชาติน่าจะเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ลองไปดูดีดี ขณะเดียวกันวันนี้ คนพูดถึงกันสองกรณี
ค่ะ คือเกี่ยวกับ ที่เขานำเสนอว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
นี่ไงก็เป็นคำถามขึ้น มา เยอะเลยแหละ แล้ว คำตอบ คือทุกคนมาจับมือกันแล้วก็
เอาพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน คนก็เลยอะไรวะ
รณีที่นายจเดชอินสว่างสว.
เนี่ยเขาออกมาเสนอว่าเอาอย่างนี้ถ้าเราคิดไม่ออก
บอกไม่ถูกเราจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติกันไหม
ถือว่าเป็นความคิดเห็นแตกต่างที่เราก็รับฟัง

การเสนอรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยเอาจริงนะสากลน่ะเขาไม่เกิดกันนะ
เขาไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศต่างหรือไม่ไม่ใช้คำว่าไม่ค่อยที่จะเกิดขึ้นในประเทศต่าง
แล้วก็รัฐบาลแห่งชาติเนี่ยจริงแล้วจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตรุนแรงภายในประเทศ
แต่เขาบอกว่าคาดการณ์ว่าตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรวิกฤตนี่คะทำไมถึงจะไปเกิดเหตุการณ์แบบนั้นถูกไหม
แต่วันนี้พรรค เพื่อไทยก็บอกแล้วไม่เห็นจะมีอะไรวิกฤตเลย แล้วเราจะตั้งกันทำไมรัฐบาลแห่งชาติขอให้ยึดเจตจำนงนั่นน่ะสิ
และความหวังของประชาชนก็คือผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
คือเขาต้องการให้พักเก้าไกรเป็นการจัดเป็นเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

รองหัวหน้าเพื่อไทยพูด ว่าพรรคก้าวไกลก็ควรจะเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล อ่า
โดยมีนายพิธาริมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ดังนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยเขาบอกเลยฮะเจตจำนงของเขาเนี่ย
ต้องการให้ความหวังของประชาชนสำเร็จ
ส่วนมีข้อกังวลเกี่ยวกับนายพิธาเป็นเพียงการคาดเดากันเองว่าเขาจะโดนเรื่องหุ้นสื่อ
โดนเรื่องหุ้นนู่นเรื่องโดนคดีนู้นคดีนี้
วันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ยังเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะแล้ว
พร้อมที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะฮะ อืม

บ้าหรือเปล่าพักพักไม่มีความหวังสิเธอ

น่ะคือวันนี้คนก็จับตามองเพราะมันมีสองข่าว

เห็นโพลที่เขามีเรื่องของประธานสภา

รูปขึ้นมาเลยของไทยรัฐเนี่ยมี

คือทุกสิ่งทุกอย่างคนที่จะตอบได้คือก้าวไกล

เขาเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน

จะต้องเลือกตั้งก่อนนายกรัฐมนตรี

กรกฎาคมเนี่ยต้องเลือกประธานสภากับรองประธานสภาทั้งสองแล้ว

เดี๋ยวไปครบตรงชาติเดี๋ยวกลับมานะครับ
เอากินข้าวให้สบายก่อนจะไม่เป็นไร

นะเดี๋ยวฉันจะเล่าข่าวเกี่ยวกับฝนตกอะไรอย่างนี้ก่อน เอามากินตรงนี้ก็ได้นะไม่ปิด กินไปเถอะนึกว่าจะเข้าเรื่องปอบเรื่องปอบ
รุ่นเนี้ยมันทำอะไรก็ได้ไงเธอ ฮะ พิธีกรรุ่นเด็กๆก็ดูเอาไว้เผื่อเป็นเออ ไม่ทันนะ ไม่ทันทำ
จะได้ได้รับ รางวัลเยอะๆเออนึกออกปะลูก อะไปเอามากินกินกินสบายสบายชิวๆไม่มีปัญหา เป็น แบบอย่าง เป็นแบบอย่างหน่อยนะโอเค อ้าว
เห็นบอกการเป็นพิธีกรที่ดีให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
ก็ถูก เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติไงเออ
พี่นั่นก่อนน้องเล่าเรื่อง คาดการณ์เรื่องของฝนเนี่ยว่าเขาคาดว่า น้ำท่วม
กรุงเทพเนี่ยน้ำจะท่วมลดลงเพราะปีนี้ฝนอาจจะเบาลง
ปีนี้ไม่ค่อยมีฝน ปีนี้มันเอล นีโญ อืมฝนเบาฝนเบา หรือไม่ เสา
จันทร์อังคารที่ผ่านมาน้ำปริ่มคลองเลยนะ ไม่ ไม่
แต่มันลงเร็วไหมล่ะ ต้องยอมรับปกติอะฝนน่ะ มันจะมีสองกรณี คือฝนตกสะสมถูกต้องมันก็จะสะสมสะสมระบายไม่ทัน เออแต่ก็ลงเร็ว ค่ะ
แต่ปีนี้เนื่องจากมันฝนตกแล้วมันทิ้งช่วง เนี่ยเมื่อมันตกอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย หยุดไปก่อน เดี๋ยว ยังไงมันก็แห้ง ใช่เดี๋ยวมันจะมี ช่วง ที่ตก แล้วเดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งเนี่ย อืม ค่ะ
ก็เขามีการเร่งสูบน้ำในพื้นที่ที่เป็นแบบพวกเป็นแอ่งต่างนานาที่มันมีเหตุการณ์เรื่องของการน้ำท่วมบ่อยนะคะ
ซึ่งประหลัดกรุงเทพมหานครเขาก็มีการเปิดเผยภายหลังจากที่เป็นประธานประชุมเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือเรื่องของแผนป้องกัน
และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะเขามีการเตรียมการโดยเร่งไปสำรวจพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมหนัก
อย่างเช่นพื้นที่ลาดกระบังค่ะตกทีไรท่วมทุกครั้งเนี่ยประเวศเอ่ยสวนหลวงสะพานสูงบางเขนดอนเมืองก็เหมือนกัน
หลักสี่ค่ะเพื่อที่จะไปหาทางว่าไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีก ในช่วง มันทำอะไร
ต้องบอกว่ามีจุดเร่งระบายน้ำที่ใช้เวลาในการระบายน้ำเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะประมาณ สองถึงสาม จุด
เมื่อได้ลงพื้นที่ไปดูก็พบว่ามันเป็นแอ่งเล็กค่ะก็เลยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปหาวิธีแก้ไขเรื่องของแอ่งเหล่านี้ซะ
โดยให้เขตสำรวจจุดที่เป็นลุ่มต่ำเป็นแอ่งกระทะไอ้พื้นที่ที่เป็นน้ำขังหากเขตสามารถแก้ไขได้ให้ดำเนินการทันที
หาพื้นที่แก้มลิงเพื่อที่จะรับน้ำแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่
อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ประจำจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เจ้าหน้าที่จัดเก็บขยะบริเวณตะแกรงท่อระบายน้ำ
โดยปีนี้คาดการณ์ว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะลดน้อยลง
ซึ่งขณะเดียวกันคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็พูดถึงแนวทางบริหารจัดการน้ำท่วม
ท่านบอกว่าสถานการณ์ฝนตกสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปสำรวจที่เป็นจุดอ่อนก่อน
แล้วก็เร่งรัดบางโครงการที่ยังไม่เสร็จอย่างเช่นบริเวณซอยสุขุมวิท ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการวางท่อระบายน้ำเพิ่มเติมสำหรับจุดที่กังวลก็จะมีเขตดอนเมืองนี่แหละค่ะ
เนื่องจากว่าติดบ้านรุกล้ำริมคลองก็ทำให้ไม่สามารถที่จะไปสร้างเขื่อนตลอดจนขุดลอกคลองเปรมประชากรอย่างสมบูรณ์ได้
ก็เลยมีการสั่งการให้เฝ้าระวัง พื้นที่ของคลองจุดเอ็มแล้วก็คลองลาดพร้าว
เพราะอย่างบางทีมันมีบ้านเรือนประชาชนเนาะบางทีมันเป็นลุกล้ำ
เรื่องของเขต ลำคลองอย่างเงี้ย ครับ เอา
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องราวของชาวบ้าน
คือแกมองอย่างนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนเนี่ยป่วย
แล้วปรากฏว่าญาติพี่น้องคิดว่าเนี่ยปอบสิงร่างแน่นะครับ
คือพ่อแม่ก็เลยนิมนต์พระวัดดังเนี่ยมาทำพิธีปัดเป่านะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับนายสมจิตพิทักษ์ศรีแล้วก็นางสำราญพิทักษ์ศรี
สองคนเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกันนะครับอยู่ที่บุรีรำ
เขานิมนต์พระมาครับชื่อว่าพระครูสังวรธรรมโสพล
หรือหลวงพ่อวินัยท่านก็เป็นเจ้าวาดวัดสองพี่น้องนะฮะ
ทำพิธีปัดเป่าสิ่งลี้ลับออกจากตัวของนางสาวปริศนาพิทักษ์ศรี
นอนป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลายต่อหลายวันนะครับ
แต่ว่าอาการไม่ดีขึ้นนะฮะหมอก็เลยบอกให้ญาติเนี่ยทำใจเถอะนะ
อนุญาตให้พาผู้ป่วยเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านได้
พอมาถึงบ้านทั้งครอบครัวและญาติพี่น้องก็พากันร้องห่มร้องไห้คุณผู้ชมครับ
แล้วก็ขออโหสิกรรมเลยนะบอกว่าคืออโหสิกรรมนะ
เออเนี่ยไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าสภาพร่างกายของปริศนาเนี่ยเหลืองซีดไม่รับรู้อะไรแล้วนะคุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะวันนี้ฮะขออภัยนะคุณผู้ชมครับ
เนี่ยครับ แขนขานี่เขียวช้ำหมดนะฮะ
คือทางฝั่งครอบครัวก็เชื่อว่าเป็นอาการของคนใกล้สิ้นใจแล้ว
แต่สิ่งที่ครอบครัวนั้นแปลกใจมากๆเลยก็คือ
ตรวจยังไงเนี่ย ก็ไม่พบชีพจรนะก็ไม่เจอ
ตรวจยังไงไม่พบชีพจร แต่ว่ายังหายใจอยู่
ผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็เลยเชื่อว่า ปริศนาเนี่ยตายไปแล้ว
แต่ไอ้ที่ยังมีลมหายใจอยู่เพราะว่าปอบมาสิงร่าง
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ด้านทางฝั่งของหลวงพ่อวินัยเนี่ย
ก็บอกว่าเมื่อญาติโยมนิมนต์ให้มาเพราะเชื่อว่าลูกสาวเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ยังหายใจอยู่เนื่องจากมีผีมาสิงร่างแทน
หลวงพ่อเนี่ยก็จำเป็นต้องมามาช่วยดูให้
ซึ่งตั้งแต่บวชเป็นพระมา ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แต่เคยได้ยินเขาพูดกันนะถึงกรณีคนที่ตายไปแล้ว
แต่ยังมีลมหายใจอยู่เพราะมีสิ่งลี้ลับมองไม่เห็นเนี่ย
มาสิงร่างแทน โดยการทำพิธีก็เป็นไปตามหลักเมตตาธรรมครับ
ก็คือพระพุทธองค์พระธรรมพระสงฆ์สวดปัดเป่าบอกว่า
สิ่งที่ลี้ลับที่มองไม่เห็นเนี่ยขอให้ออกไปซะเถอะนะ
ประพรมน้ำมนต์นะฮะเพื่อให้ความเป็นสิริมงคล
มาสิงร่างเป็นผีชะมกอะไรว่าผีชะมก ผี
ไม่รู้ ฮะ คืออาจจะเป็นผีแบบหนึ่งตามหมู่บ้าน
ก็คือผีเดียวกันกับผีปอบ อะไรวะผีชะมก ฮะ ผีชะมก

ซึ่งหลวงพ่อเองก็ใช้หลักธรรมะเนี่ยในการช่วย
เพราะหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้มีวิชาอาคมอะไร
แต่ว่าจะได้ผลหรือไม่เดี๋ยวก็ต้องรอดูเอาเอง

อะหมอปลาเขาก็ยอมรับเมื่อก่อนหมอปลาบอกไม่จริงหรอกทุบอย่างเดียวสารนึกออกปะล่ะ
หลังหมอปลายอมว่าเรื่องปอบแต่แบบว่า
ร่างอะ ร่างแบบบางทีเหลือแต่สังขาร

อย่างเช่นแบบว่าตอนเช้ามาอย่างนี้
นอนสลบกลางคืนหลังเที่ยงคืนปุ๊บ
ตื่น ขึ้นมา ขึ้นมากินของดิบมันก็ยังหาคำตอบไม่ได้เพราะอะไรไง

ต้องเสิร์ชดูเลยใช่ไหมว่าผีชะมดคืออะไร

อาจจะเป็นแบบว่าความเชื่อในท้องถิ่นหรือเปล่า

มีคนส่งมามีแต่ทบกหรือเปล่าคะ ทะทะทะมบ ฮะ

ธมกคือภาษาเขมรแปลว่าปอบค่ะ

ในวิกิพีเดียว่าชะมกคือปอบ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ก็อยู่ใกล้เขมรไง ชะมกแปลว่าก็คือปอบ ก็คือปอบ
ใช่ไหมชะมก ในวิกิพีเดียบอก ใช่ชะมกก็คือปอบ
นานผีไทย อ๋อโอเค คือปอบว่าอย่างนั้น คือปอบปอบที่เป็นสิ่งร่างคน

ท้องถิ่นของเขาอืมคือเราก็
ไม่ได้ไปไปไปเหมือนกับไปเหยียดหรือไปอะไรอย่างนี้นะ คือเป็นเป็นความเชื่อของเขา

แล้วแต่ท้องถิ่นของเขาว่าในท้องถิ่นไหนอะไรยังไง

ฉันก็คิดว่าสิงคโปร์ไม่มีที่มูอะเธอ
ฉันเห็นพวกคนรวยไปทำประมง โอ้เยอะมาก
สิงคโปร์ที่หมู่เยอะมากมีไปตักน้ำ

อีกหนึ่งเรื่องตอนที่เราหาเสียงเนี่ย

สิ่งหนึ่งที่เขาเข้ามาเนี่ยร้อยวันแรกคือ

แล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อเดือนเมษายนเนี่ย
อาจจะเป็นการเกณฑ์ทหารครั้งสุดท้ายของประเทศไทยแล้ว

ถูกเพราะว่าโอเคละจะเป็นการสมัครใจในการเกณฑ์อาหาร
ปรากฏว่าวันนี้กระทรวงกลาโหมเนี่ย
เขาก็กางแผนปฏิรูปกองทัพ
ถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับ
ฟังปุ๊บคือรถนายพลเนี่ย
แล้วเขาพูดมาเลยว่าดีนะณตอนนี้
สัญญาณที่ดีคือมีคนสมัครเป็นทหารมากขึ้น

แต่คนเริ่มอยากมาเป็นทหารมากขึ้น
วันนี้รองโฆษกระทรวงกราโหมก็เปิดเผยว่า
ที่ประชุมมีมติให้หน่วยขึ้นตรงกับ

ว่าทหารทำอะไร

หน้าที่ความรับผิดชอบ

หนึ่งจะปรับปรุงโครงสร้าง ให้มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้น
คืออะไรคล่องตัวทันสมัยให้ตรงกับยุคตรงกับสมัย
สองมีการยุติแผนการเสริมสร้างกองพลทหารราบที่เจ็ด
แล้วก็กองพลทหารม้าที่สามของกองทัพบก
เพื่ออะไรครับเพื่อปรับลดกำลังทหารผ่าน
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก อัตรา
ซึ่งเขาบอกว่าการปรับลดเนี่ยประหยัดไปได้เท่าไหร่รู้ไหม
ล้านบาท หกร้อยล้านบาทในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อีกสิ่งหนึ่ง ประเทศไทยเออเธอเพิ่งมาถามเนาะ คืออะไรครับ
ถามพูดไปตั้งนานเธอพูดไม่ค่อยเธอไม่ค่อยฟังเนาะ

ผมอยากจะให้คนเนี่ยพวกเท้าเนี่ยอยู่บนตัวคุณเหลือเกิน

เข้าใจไหม ฉันอยากให้เหยียบเลย เออนี่นี่

เพื่ออะไรเพื่อลดงบประมาณ
ด้านกำลังพลในห่วงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ย

รวมถึงการปิดการบรรจุกำลังพลแล้วก็ลดกำลัง
คนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบถึงหกสิบสี่เนี่ย
ตอนนี้อาจจะมีการปรับลด

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีการปรับลด
กำลังคนที่ก็ต้องเราเกณฑ์ทหารกันเนี่ย

เขาสามารถประหยัดงบประมาณไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย

เมื่อถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ย
ก็สามารถปรับลดกำลังลงได้

น่าจะถึงหนึ่งหมื่นสองพัน สองหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันนาย

เข้าเป็นทหารกองประจำการนั้นนะครับ
จำนวนตรวจเลือกในแต่ละปี
ก็จะสอดคล้องจะสอดคล้องกับโครงการ

พลทหารปีนึงเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น นาย

แล้วก็เดี๋ยวสักพักเราจะปรับลดลง

สามหมื่นห้าพันนายนะครับ
เขาว่าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการที่จะเปลี่ยนเข้าสู่ระบบใหม่
แล้วก็จะต้องลดจำนวนทหารลดลงลดลงลดลงพอสมควรเขาว่าอย่างนั้น
นายพลในประเทศไทยมีทั้งหมดห้าร้อยสามสิบคน อืม
งหน่อยอันนี้คือกระทรวงกลาโหมเขาเขาวางแผนมาเนาะครับ
ล่าสุดเนี่ยคุณป๋องกพลก็ดูรายการเราอยู่นะ ครับผม

เขาส่ง ข้อความ มานะ เรื่องผี

ส่งมาแบบนี้คุณดูสิ เนี่ย เนี่ยดูดิ โชว์เลยนะเนี่ยเออนั่นน่ะสิ ออกรายการได้เปล่าเนี่ย ออกได้ใช่ไหม
เขียนว่าอะไรอะ ตายแล้ว ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนนะเธอเริ่ม

ไปแอดไปหามันเต็มไปหมดเลยอีบ้า ชื่อ
ผมผมเซฟของมันไว้อย่างนี้

ไปถามหนุ่มซิเป็นอะไรดูบอลดึกเหงาเหรอตีทรง
ชอบโทรมาหาฉันชอบมาเยาะเย้ยเขาบอกอย่างนี้ พี่ป๋องบอก ใคร ใช่คือรอ
บอกไอ้ป๋องรอซ้ำมึงเลย เป็นอะไร นี่ เออส่งไปอีกไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอะ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ส่งมาด่า

ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่มีการออกมาเขาเรียกว่าเหมือนแฉเนอะ
ที่มันแบบมีกันมานานแล้วเรื่องของสวยรถบรรทุก
แล้วมันทำให้ไปถึงสวยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ เยอะมากทีนี้

ใช่ถูกต้องค่ะซึ่งบิ๊กเต่านะคะ
พลตำรวจตีจรูลเกียรติปานแก้วก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องของความคืบหน้า
บอกว่าจะต้องเข้าไปจัดการไปล้างระบบเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์เนี่ยค่ะ
บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่ผ่านมาตัวเองมีการเรียกประชุมรองผู้บังคับการ
ผู้กำกับสังกัดกองบังคับการตำรวจทางหลวงทุกนายไปแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่ามีการสั่งการให้ทุกกองกำกับ
มีผลปฏิบัติการเริ่มจับกลุ่มรถบรรทุก
แล้วก็รถยนต์ที่ฝ่าฝืนทำผิดกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
โดยรับว่าเริ่มมีการจับกลุ่มรถบรรทุกน้ำหนักเกินกันบ้างแล้วค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดสมุทรปราการอุบลราชธานี
และคาดการณ์ว่าต่อไปจะมีผลการจับกลุ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน
จากนี้ก็ยังบอกว่ามีการสั่งให้ยกเลิกชุดเฉพาะกิจทุกชุดนะคะ
พร้อมตั้งทีมสืบสวนทางลับเพื่อแสวงหาข้อมูลทั้งหมด
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะสองมิถุนายน
ก็จะเป็นคนไปพบกับตัวแทนของสมาพันธ์รถบรรทุก
เพื่อที่จะประสานขอข้อมูลด้วย
ส่วนกรณีจะเรียกตัวตำรวจที่มีส่วนผัวพันกับเรื่องนี้
มาช่วยราชการหรือเปล่านั้นคงตอบไม่ได้
กว่าจะมีข้อมูลหลักฐานชัดเจน
แต่ถ้าหากทางสมาพันธ์เอาหลักฐานไปมอบให้เลย
ท่านบอกว่าท่านจะสั่งดำเนินการทันที
แต่เห็นวันนี้ทางสมาพันธ์ขนส่ง
เขามีการเอาข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเอกสารต่างไปให้คุณ วิโรธอยู่นะวันนี้
เรื่องราวต่างก็มีการออกมาพูดถึงกันเยอะเนี่ย
จับกลุ่มเรื่องของรถบรรทุกน้ำหนักเกินจริง

คือตอนนี้มันคือกลายเป็นแบบว่า
เขาไปเขาบอกเอ๊ะสติ๊กเกอร์อยู่ไหน

แต่ตามรถตู้รถบรรทุกเขาก็คงจะสั่งให้แกะตั้งแต่ตอนเกิดเรื่องป่ะ
ก็มันมีข้อความแชทออกมาอยู่ มันก็ต้องรีบทำลายหลักฐาน

ใช้คำว่า สามสิบปีนะดูสิ ไม่รู้กี่ สิบปี มาแล้วอย่างเงี้ย อืม เนาะ จริงเหรอ เออเนี่ย รถทัวร์แล้วรถบรรทุกนี่ในเฟซบุ๊ก ที่ส่งมานะ อืม ใช่บางคนก็ส่งมาว่าผมเล็บดำเลยเมื่อกี้ ดูดิ เขาแสดงว่ามีมานานแล้ว ไว้อ๋อเพราะพี่โทรกล้อง นะหรืออะเอา คิว อาร์ code ขึ้นมา เออเอาสแกน คิว อาร์ code ขึ้นมาสิอะหายไปแล้วค่ะ เออมาแล้ว ไลโอช็อป เออ อ่าอ่าอ่า
จะช่วยขายแบบถล่มทลายมากกว่านี้อีกเยอะเลยได้
ขายดีก็มีของกำนันให้ทุกปี

นี่ก็ส่งสวยรถบรรทุกอีกเนี่ย เออ สวยมดดำ แต่สวยเธอมันน้อยไปไง
เห็นไหมล่ะ มันสู้แบรนด์อื่นก็ไม่ได้แบรนด์อื่นก็สวย
โอ้อีแบรนด์อื่นเนี่ยเขาไม่ได้ให้นะไอ้นี่ไปขูดเขา
รีดรีดเรียกว่ารีดรีด ต้องจ่าย แหมไปถ่ายแฉหน่อยนะ

มึงต้องจ่ายกูเลยเห็นหน้ากูโผล่เข้าไป

ค่ะ แหม

ขายชั่วอย่างนั้นใครจะไปซื้อล่ะ
กูก็งงจังเลยขายอะไรอะลูกค้าตกใจ
คุณผู้ชมบอกว่าเถียงกันดูงงน่าซื้อดี

ซื้อไปเถอะช่วยช่วยกันหน่อยนะเอ้าไปดูเนี่ยครับหนุ่มเปิดใจโดนไรเดอร์ตบหน้า
นะครับคือกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึง กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมาก
ร้องเรียนบอกว่ามีหนุ่มรายเดอร์คนหนึ่งเนี่ยขี่บนทางเท้า
แต่ว่าตัวเองที่เดินเท้าเนี่ยไม่ยอมหลบทางให้
เนี่ยนะฮะซึ่งกลับกลายเป็นว่าโดนไรเดอร์เนี่ย

แล้วหลังจากนั้นไรเดอร์หลบหนีไปเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
น้ำใหม่สิลูก
เนี่ยมาอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บ
เขาเดินอยู่ เขาเดินอยู่นะแต่เขาเขาไม่หลบให้อะ

อย่างนั้นแล้วเขาไม่หลบให้ ไรเดอร์ก็หันมา
เนี่ยครับเขาก็มีการวิวาทะกันหน่อย
อ่านี่นี่อะเนี่ยขี่ตามมานะ ขี่ตามมานะ
ขี่ตามมันเดี๋ยวเขาบอกเฮ้ยขี่ขี่อย่างนี้ได้ไงผมเดินทางเท้าอยู่
คุณขี่อย่างงี้ไม่ถูกต้องอืมอ้าวแล้วไงอะ

ทำอย่างนี้ เธอได้ยินมาแล้วเหรอเธอภาคใหญ่เลย
คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะมันผิดกฎหมายนะ
ไรเดอร์บอกเอาแล้วยังไงแล้วมึงจะทำไม ตบได้อย่าง นี้เห็น ไหมล่ะ ตบ โอ้ตบเลยตบเลยตบเลย
เออตบได้เห็นไหมล่ะเออ เอาดิเอาเออถ่ายเอาเอา เออเนี่ยตบ
แบบนี้เห็นไหมล่ะ นาเนอ ไปตบเขา ตบเขาได้ยังไง
ปลิวเลยเนี่ยครับโอ้โห อันนี้ผิดเต็มเต็มอะรายเดอร์
อยู่แล้ว ขี่ผิดตั้งแต่มันขี่ขึ้นมาบนฟุตบาทแล้ว ขี่บนทางเท้าอย่างนี้ เออ
ยังไง รีบไปตบหน้าเขาอีกเนี่ยเนี่ย เรื่องนี้ถึงคุณชัชชาติไหมเนี่ย
ดูสิเนี่ยอันนี้อันนี้ตอนที่ขับมาเนี่ยเห็นไหมเขาก็ไม่ได้หลบให้
เขาก็หันไปบอกเออทำไมมาขี่บนนี้ แค่ทักว่าทำไมมาขี่บนนี้
ก็นั่นไงนะฮะก็คือคนผู้ชายคุณผู้ชายที่ถูกตบเนี่ย
ชื่อว่ากิติ บอกว่าตนเองเนี่ยกำลังเดินทางเท้าอยู่หน้าปากซอยสุขุมวิท
สามสิบห้า เมื่อใกล้ถึงที่ทำงานก็พบมอเตอร์ไซคันนี้ขี่มาบนทางเท้าด้วยความเร็ว
ซึ่งตอนนั้นตนเองเนี่ยไม่ได้หลบให้ไรเดอร์เนี่ยก็มีอาการรถเซไปเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นน่ะก็ตอบว่าตนเองว่าทำไมมึงไม่หลบ
มึงไม่มีน้ำใจหรือไง ตนเองก็โมโหและก็สงสัย
ก็เลยต่อว่ารายเดอร์เนี่ยกลับไป แล้วมึงล่ะทำไมถึงขับมาบนนี้
ขี่รถตามมาตนเองก็ยืนรอพร้อมถามว่าต้องการอะไร
เขาก็บอกว่าต่อยกับกูไหมล่ะมึงเอากูไหมตัวตัว
หลังจากนั้นก็ลงมือทำร้ายร่างกาย
มันก็เลยหยุดแล้วขับรถหนีเข้าสุขุมวิทแปดสิบห้าไป

เออเนี่ยนะตกลงเป็น สามสิบห้าแล้วเขาเขียนมาผิด ดูดิ
โดยตนได้เข้าไปแจ้งความแล้วที่สอนอพระขนง

เขาก็ว่าผมว่าทำไมมึงไม่เลิกทำไมมึงไม่มีน้ำใจ
แค่เห็นคุณผมก็ไม่มีนะครับ
แต่ว่าผมก็ว่าไปสมควรประมาณว่าทำไมถึงทำเอาไว้ขนาดนี้
มันไม่ที่ของกูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงไหนที่มีโอกาสที่พนักงานเขาจะทำผิดพลาดได้
เพื่อที่จะได้ไปแบบอบรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อให้มันจะได้สอดคล้อง ว่าควรทำยังไงรถคุณอยู่ตรงไหนอะไรประมาณตรงไหนเท่านั้นเองครับ
มันจะได้ถูกที่ถูกทางแล้วก็คนเดินทางถนนเนี่ย
เขาจะได้มีความรู้สึกปลอดภัย

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ จริงแล้วไปตบ เขาทำไมเธอไปตบฉันจะตบกลับแล้วเนี่ยเขาก็เดินของเขาอย่างถูกถูกของเขา เลย

ต้องแจ้งความมันผิด คือผิดตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์มาบนทางเท้าแล้ว เขาแจ้งความแล้วเนี่ย

ขนาดนี้โดนปรับหนักนะที่คนส่งคลิปอะ

อืม เนี่ยนะ เห็นแล้วก็เนาะ
เดี๋ยวนี้คนเราเนอะไปอีกหนึ่งเรื่องดีกว่า
เชิญเลยครับ อืม ขอบคุณค่ะนะฮะอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้มัน
หลอกกันอะโรแมนสแกรมมันเกิดขึ้นเยอะแต่อันนี้มันมีตัวตนจริงจริง
แล้วทุกอย่างความรักมันเกิดขึ้นคือเป็นสิบโทหนุ่มช้ำรัก
ทำไมฮะ ทำไมล่ะ ฮะ กำลังจะเล่านะครับคือเรื่องนี้มันเกิดจาก
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ข้อความว่าอยากจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้หญิงคนนึงซึ่งผมกับผู้หญิงคนหนึ่งได้ตกลงคบกันมีอยู่วันหนึ่งได้ตกลง
เอาละเราจะแต่งงานกันแล้ว พอแต่งงานแล้วนะได้เจ็ดวันนางก็หายค่ะ
ขาดการติดต่อไปสักพักหนึ่ง พอติดต่อได้คือบอกว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุข
สุดท้าย ผมโดนเทฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ อันนี้แหละข้อความมันเกิดขึ้น
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปยังค่ายทหารแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
พบกับสิบโทสุธา คุณสุธาเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีเจ้าของ โพสต์ก็เปิดเผยว่า อืม
ตนเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ อืม
โดยมีการแชทหาขอเบอร์โทรคุยกันนะน้องจากนั้นก็มีการนัด
แล้วก็ตนเนี่ยก็ได้ไปเล่าให้บ้านของฝ่ายหญิงแต่พอนอนค้างคืน
ตื่นเช้ามาทางญาติฝ่ายหญิงบอกว่า ให้ไปเอาผู้ใหญ่มาคุยกันเลย
ไปหาผู้จักผู้ใหญ่มาคุยกันเลย เพราะว่ามันผิดประเพณี อ่า
มาแต่งงานอะเอาง่ายง่ายเพราะผิดประเพณีของบ้านเขาอุ้ย
บ้านเขาถือเหลือเกินตื่นเช้าอย่างที่บอกเราก็เอาละ
ก็เดี๋ยวเราไปเอาผู้หลักผู้ใหญ่มาคุยตนก็จึงโทรไปหาพ่อ
พ่อเราอยากจะมั่นหมายกับผู้หญิงคนนึงนะ
โดยแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเรียกค่าสินสอดมาเป็นเงินสองแสนบาท
ทองสองบาทซึ่งก็ได้คุยตกลงกันไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ
โดยแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยเรียกค่าสินสอดมาแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาร้องขอมาแต่งก่อนได้ไหมเรียกมาเอางี้เอาไหม
ค่าดองก่อนเธอค่าดองมาก่อนแสนหนึ่ง เอามาก่อนครึ่งหนึ่ง
แล้วยังไง แสนหนึ่งทองบาทหนึ่ง ตนก็เอ๊ะใจว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่
มันมีค่ามั่นอะถูกต้องไหม แต่ค่าดองอะมันมีด้วยเหรอ เข้าใจ
ลักษณะเหมือนจองโคต้า เออเหมือนจองโคต้า จองโคต้าลูกสาว
เขาก็บอกอย่างนั้น ส่วนจะได้จองหรือไม่จองอีกเรื่องนะโควต้าก่อนนะ
แสนหนึ่งก่อน เพราะวันแต่งอีกแสนหนึ่ง เออโควต้าก่อนแล้วค่อยมาได้จอง อ่า
ไปเจอกันที่แอปพลิเคชันหาคู่นะในที่สุดจากนั้นก็บอกเอาละ
แสนนึงก็โอเครักเขาแล้วเนาะก็จากนั้นก็ไปเอาเงินมา
ไปซื้อทองแล้วก็เตรียมจัดงานตนก็รีบโอนเงินไป
พอถึงวันแห่ขบวนขันหมากไปบ้านเจ้าสาวเอ๊ะแปลก
ทำไม ทำไมจัดงานแต่ทำไมไม่มีคนในหมู่บ้านมาร่วมงานเลย
ไม่มีใครมาเลย เออทำไมไม่รอไหมรอไหม
มีแต่ญาติสนิทซึ่งเป็นญาติอย่างเดียวนะ
เฉพาะญาติญาติอย่างเดียวนะพิธีทุกอย่างดูแล้วแบบโอ้โห
รวบรัด รวบรัดแบบเร็วๆประหยัดประหยัด
หลังแต่งได้หกวันเป็นไง ทำไม นับค่ะก่อนวันนั้นค่ะ
เงินมาปุ๊บสินสอดนับกันใหญ่เลย นับสิ นับเงินนะ เฮ้ยมาแล้วเงิน
ภาพอยู่ไหนนะช่างไม่มีช่างภาพเธอ มือถือสิคะ ไม่ต้องถ่ายไว้
ตนกับเจ้าสาวก็แต่งงานประมาณหกวัน เอ๊ะหกวันผ่านไปกัญชัย
เป็นอะไรเงียบนะตนเลยไปตามถึงที่ทำงาน
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคือรู้หลักแหล่งว่าเขาทำงานทำการอะไร
ถือว่าทำงานโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งของกรุงเทพตนพยายามถามแล้วก็พูดคุยแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมพูดคุยด้วย
เอาแต่เงียบแล้วนางก็เดินหนีไปโดยพ่อกับแม่แล้วก็พี่น้องเขาตนบอกว่าถูกหลอกแล้วล่ะ
ทั้งหมดน่าจะถูกหลอกแล้วล่ะเบื้องต้นก็ขอ ดำเนินคดี อย่างนี้ถือว่าผิดไหมกัญชัย
ก็คือมันก็แปลกอยู่อะ มันก็แปลกแต่เราก็แบบเนาะ
เพราะว่าแต่งไปหกวันแล้วหายเลย ถือว่าผู้ชายเป็นคนดีมากนะเธอ
ใช่ไหม เพราะมีค่าแบบว่าไปฟังเสียง อะลองฟังดู
สิบโท ผมก็เอกใจว่า เขารู้จักกันแค่นี้เหรอ
ทั้งทั้งที่คนคุณเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ย อืม
จะไม่เรียนเชิญใครมาบ้างเลยเหรอความคิดเห็นเดียวกันหมดเลย
ว่าครับตั้งใจมาหลอกเพื่อเอาเอาสินสอด
เสียใจมากครับเพราะว่า ผมก็คิดว่าจะสร้างครอบครัวแล้วล่ะ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำกับผมแบบนี้ อืม โอ้ดูสิ อันนั้นแหละ ทุกวันนี้
แอปพลิเคชันเยอะนะฮะ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แล้วเข้ามาให้รู้จักกัน
แล้วมีเรื่องแปลกจริงมันแปลกจริงบาง
คนแบบว่าโอนไปจนหมดเนื้อหมดตัวอย่าลืมนะ

แม่ชีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาสิบยี่สิบปียังใจแตกได้จากแอปพวกนี้เลย

เมื่อกี้นี้คือมีคนส่งมาบอกว่า
คนที่เดินบนถนนเขาเอาไหล่ไปกระแทก

เขาอาจจะมันไส้แล้วเอาไหล่กระแทกก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันลองดูสิ
น้ำเอ้ยมา น้ำเอ้ย

น้ำ มาเออ นี่ดูสิ
ไปชนเขานี่นะ
คือเหมือนกับตั้งใจเดินไปชน อย่างเงี้ย
ไม่ยอมหลบแล้วตั้งใจเหมือนแบบเดินไป
อย่างเงี้ย ก็เขาก็เดินบนทางเท้าเขาก็ไม่จำเป็นต้อง
รู้สึกว่าแบบ อ้าวมึงขี่มา

ขึ้นไปขี่บนนี้แหละ อีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกเขาหมั่นไส้ไงว่าเอาเฮ้ยมึงมาขี่บนนี้ได้ยังไง อืม
เดินไปเบียดซะหน่อย แต่ก็เป็นเป็นที่มาซึ่งนำของมาการถูกตบ อืม
นั่นแหละ ถูกไหม อืม แต่นางก็โดนตบไงเธอ ฉันสงสารนางนะ ไปทำงานตอนเช้า ก็ใช่ไง
เราโดนตบอะมันจะต้องตบกลับเนอะ จริงจริง ตบไหม มันแถวที่ทำงานแบบสุขุมวิทมัน
แต่เมื่อกี้ตกลงสุดทุบแปดสิบห้าหรือสามสิบห้ากันแน่เพราะว่า ไม่ ในนี้มันมี เขียน ทั้งสามสิบห้าทั้งแปดสิบห้าเลยสองอันเนี้ยช่างมันเถอะแต่แบบมัน เป็น เร่ง ด่วน
ผมก็เลยงงไปหมดแล้วแต่ น่าจะเป็นแปดสิบห้านะ เนี่ยอันนี้มีทั้งสามสิบห้าทั้งแปดสิบห้าเลยผมก็ไม่รู้อันไหนกันแน่ หรือเขาหลบหนี
ที่เขาเขียนมาเนี่ย คือแบบว่าไม่แต่ เช้าเช้าอุตส่าห์จะรีบไปทำมาหากินโดน
โดนอะไรตบไม่รู้เรื่องเนี่ยบางทีมันก็ แค้นนะเว้ย ใช่ใช่มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ
เขาก็ไม่ได้ผิดเนอะ ใครจะเป็นเศรษฐี นั่นแหละใช่ ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ อยากจะพูดคำนี้
แต่วันนี้ใครเป็นเศรษฐีก็ดีใจด้วยแต่ถ้าคุณยังไม่เป็นเศรษฐีจะเป็นเศรษฐีไม่ต้องรอ
ดวงจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกแล้วฮะ ดื่มคาราบาวแดงส่งฝาก็เป็นเศรษฐีได้เหมือนกันนะฮะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เศรษฐีทองล้านคนแรกจากแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
ต้องขอบคุณคาราบาลแดงที่ช่วยต่อยอดให้คนไทยสร้างอาชีพมีชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วใครที่อยากจะเป็นเศรษฐีแบบนี้นะคะก็รีบส่งฝาเพื่อลุ้นล้านถัดไปค่ะ
เพราะว่าคิวต่อไปอาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้เช่นกัน
ซึ่งก็จะมีการจับแจกล้านที่สองในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
กติกาง่ายแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงนะฮะให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบ
มันจะมีอันหนึ่งคือฝาคันโซ คันโซคูณสองเนี่ยเขียนคำว่าตับ
จะต้องเขียนว่าตับนะนะครับพร้อมกับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
แล้วคุณก็พับแล้วก็ใส่ฝาส่งที่กล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอร์นะฮะ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการฮะ
หรือส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเศร้าสองสี่หนึ่งสามศูนย์จ้ะ
ใช่แล้วค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะคะถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อย
ย้ำนะคะว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้แจกแค่มอเตอร์ไซค์
เขายังแจกล้านทุกเดือนอีกด้วยแจกล้านที่สองค่ะ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะคาราบาลแดงแจกจริงยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
อีกครั้งนะฮะ๑ล้านบาทอีกครั้งจะเป็นของใคร๑กรกฎาคม
แต่ในแต่ละอาทิตย์เขาจะมีการแจกมอเตอร์ไซค์กันอยู่แล้ว
แต่เงินล้านเงินล้านก็คือหนึ่งกรกฎาคม
คาราบาลแดงแจกจริงยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากฮะ

มีข่าวเกี่ยวกับว่าหลังจากที่โซเชียลมีการแชร์ภาพของมิย่า
ย่าคือลูกสาวของพี่พีชทองเจือก็เป็นสาวแล้วนะ
ซึ่งน้องเขาเนี่ยอายุสิบเจ็ดแต่กลับมีภาพไปงานปาร์ตี้ที่จำกัดอายุเพียง
ก็คือเอาง่ายปกติทุกคนจะต้องอายุสิบแปดขึ้นใช่ไหมล่ะ
ทำไมเขาก็ได้เลย มีคนคำถามว่า สิบ สิบแปดหรือยี่สิบเดี๋ยวนี้

งานนี้เขาบอกว่ายี่สิบ อ๋องานนี้ยี่สิบ
แต่ปกติพ่อแม่เขาจะไปด้วยป่ะอ๋อยี่สิบ
ร่วมงานต้องมีอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป
มันก็เลยเป็นประเด็นถูกเผยแพร่ออกไปก็หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า
เอ้าน้องเพิ่งอายุสิบเจ็ดไม่ใช่เหรอนะยังไม่ถึงยี่สิบเลย
แต่มีสองสาวคือมิยากับเซย่านะฮะยังไม่ถึงยี่สิบทำไมไปร่วมงานปาร์ตี้ได้ล่ะ
ใช้อภิษฎลูกเป็นดาราหรือเปล่า
คือพ่อแม่เขาน่าจะไปด้วย

ชาวเน็ตก็ยังขุดประเด็นการขับรถยนต์ของมีย่า
หลังจากมีคลิปวิดีโอที่เธอเนี่ยกำลังขับอยู่ขับรถนั่นแหละ

ผู้ที่สามารถทำใบขับขี่ได้คือต้องมีอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ทำให้หลายคนต้องตั้งคำถามว่ามันถูกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าสมมุติไปปาร์ตี้ว่าพ่อแม่เขาไปด้วย
พี่พีชกับพี่เจงเป็นคนที่ติดลูกนะ
เวลาไปปาร์ตี้หรือไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้แต่ก็ส่วนใหญ่

แต่พ่อเห็นมีฟุ๊กใช่ไหมฟุ๊กเขาก็ไปกับลูกเขา
คนก็คือลูกของพี่พีชใช่ไหมสองคน
อันนี้คือที่เป็นแฟนน้องอาชิ อาชิ
คนนั้นไม่ไม่ใช่ลูกพี่พีชนะ คนนั้นคือไม่ใช่

อาจจะเป็นเพื่อนแก๊งเขาไม่คุ้น อาจเป็นพวกแก๊งเขาอะ
นี่เชื่อไหมเนี่ยคนยังพูดเรื่องมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้กันอยู่เลย
ทำไมอะ ใช่ก็คนมีข้อถกเถียงอะเนาะ

ต่อให้คนที่เดินบนถนนจะไปเอามือไปผลักด้วยอะ

เธอแล้วนางจะไปทำงานอะ ก็นั่นคือสมมุติสมมุตินะผม

แต่มันก็ไม่ควรจะถูกไหมเราเดินอยู่แล้วมีอะไรพุ่งมา
เขาไม่ควรจะขี่บนฟุตบาทพูดง่าย ถูก

ช่วงเช้าคนไปทำงานอย่างนั้นมันได้ไงล่ะ

โอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ

หมดเวลาแล้วเหรอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มากทีเดียว อีบ้า

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา

สดกว่าใคร
ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา